คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้ค่ะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
กองเชียร์เป็นสิบสิบคนเลยนะที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ รอดูกันนะคะ

โอ้ยมึงอย่าไปตีวงแคบกันสิ
หลบสิ
อย่าเข้านะอย่าเข้านะอย่าเข้านะ
เอาเลยบุ๋ม ออกมาอีบุ๋มออก ไม่ยอมนะพูดมาไม่ยอม
ยอมไหม ลุงต่อยได้มันเออ
อย่านะเออ

กลับบ้านไป ไม่ใช่แล้วไม่มีปากดีต่อนะ ไม่รู้ตัวนี้ลงรถไปเลยนะไอ้ผมขึ้นรถไม่ใช่ไม่มีใช่ไหม แค่นี้ เออ ไม่มีแล้วแม่ ไปขึ้นรถกลับเลยเบิร์ดขึ้นรถกลับเลย

กันมีคนเจ็บไปหนึ่งนะคะตอนแรกมีการแชร์กันว่าสาเหตุมาจากเงินหายหกสิบบาท
หกสิบบาทเนี่ยเหรอ ใช่เนี่ย เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้
ทีมข่าวของเรานะคะคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไป มีข้อมูลว่าวัยรุ่นสองกลุ่มไปเคลียร์ปัญหากัน
นัดเคลียร์กันตรงกันข้ามตลาดมารวยย่านสายไหมกรุงเทพ จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ ครับ
บริเวณตรงนี้ ถนนหทัยราษฎร์ฝั่งตรงกันข้ามตลาดมารวยเป็นลักษณะของลานจอดรถนะคะ
คุณผู้ชมยังมีคราบเลือดมีเส้นผมอยู่บนพื้นอยู่เลย ทีมข่าวคุยกับคนในตลาด
ก็ได้ข้อมูลมาว่าปกติร้านในตลาดจะปิดสองทุ่ม

แต่ดูจากคลิปมันน่าจะดึกกว่าสองทุ่มนะคะ
น่าจะเป็นหลังร้านปิดแล้วอะค่ะ
ปกติจะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยมาดูแล
แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อคืนมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เพราะพื้นที่ตรงนี้เปิดโล่งไม่มีรั้วกั้น
บุคคลภายนอกก็เดินเข้าออกได้อะค่ะ
ทีมข่าวพบว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นเงินหกสิบบาท
ที่เข้าใจว่าเป็นสาเหตุนะคะ
นี่ค่ะครับเราก็เลยติดต่อไปว่าเอ๊ะตกลงแล้วหกสิบบาทนี่มันเกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงนะ
แหล่งข่าวของเราคนนี้นะคะบอกว่าขอให้เรียกเธอเป็นนามสมมุติ
เราก็ถามว่าเรียกว่าอะไรดีเธอก็บอกนี่เลยตามชื่อนี้เลย
มิยาบิอาโออิจัง อ่า นี่นะคะ ก็ตามชื่อเฟสนั่นแหละ
ชื่อเฟซบุ๊กเลยนะ ใช่ใช่ก็บอกงั้นเรียกเธอแบบนี้ละกัน
มิยาบิอาโออิจังเธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของโพสต์โพสต์นี้เรื่องเงินหกสิบบาท
เธอบอกว่าเธออยู่ในเหตุการณ์ตอนตบกันค่ะแล้วเธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
เธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคู่กรณีนะแต่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของมือตบ
ชื่อว่านางสาวบีนามสมมุติอายุยี่สิบสามปีเป็นเด็กสายไหม
ส่วนฝ่ายคู่กรณี ชื่อว่านางสาวนิ่มนามสมมติอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นเด็กลาดกระบัง
ก่อนที่จะมีคลิปเมื่อคืนนี้ค่ะนางสาวบีเคยตบกับนางสาวนิ่มมาก่อนหนึ่งครั้ง
คืนวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาเพราะสงสัยว่านางสาวนิ่มขโมยเงิน
แต่เป็นหลักพันนะคะไม่ใช่หกสิบบาท
ขโมยเงินหลักพันแล้วก็ขโมยแหวนทองไปจากกระเป๋าของนางสาวบี
คืนนั้นมีการจัดปาร์ตี้สังสรรค์กันที่บ้าน
นางสาวนิ่มเป็นเพื่อนรุ่นน้องของเพื่อนอีกกลุ่มนึงก็ไปสั่งสรรค์ด้วย
ระหว่างที่ช่วยหาของที่หายก็มีการขอค้นตัวเพื่อนทุกคน
จับได้ว่านางสาวนิ่มเอาของไปซ่อนไว้ตรงหน้าอก
นางสาวบีก็เลยโมโหไม่พอใจก็เลยมีการตบตีกันเกิดขึ้นค่ะ ครับ
ทีนี้ค่ะพอวันต่อมาวันที่ห้ามกราคมเมื่อวานนี้นะคะ

สต์เฟซบุ๊กล้อเลียนนางสาวบีต่อเนื่องเลยอะค่ะครับ

ก็เธอก็บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกรุมตบ
รุมทำร้ายแล้วก็จะไม่ยอมนะแล้วก็จะหามือตบด้วยโอ้โหอืม
ดูโอ้ยเลือดออกจมูกออกปากเลยนะฮะ
นี่น้องนิ่มนะฮะที่ถูกทำร้ายนะครับเธอบอกว่าเธอไม่ยอมนะฮะ
จะหามือตบให้ได้แล้วมีคนใหญ่คนโตที่มีปืนเนี่ย
มาช่วยเหลือด้วยค่ะกระทั่งมีเพื่อนไปพบเห็น
แล้วก็มาเล่าให้ฟังเท่านั้นยังไม่พอนะครับ นิ่มเนี่ย
เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กท้าทายอีกฝ่าย
นานกว่าชั่วโมงเพื่อให้อีกฝ่ายออกมา อืม
นี่ตามที่เขาเล่านะ ค่ะ ทำให้บีกับเพื่อนไม่พอใจ
ที่เคลียร์กันแล้วไม่จบ ก็เลยมาเจรจา
แล้วก็ตบตีกันเมื่อคืนนี้ฮะ
ก็คือว่าน้องที่โดนตบอะค่ะ คือน้องคนนั้นอะ
เขาขโมยของรุ่นน้องหนูเป็นเงินจำนวนหนึ่ง
แต่ไม่ใช่หกสิบบาทนะคะ ไม่บอกกันแล้วก็มีของแล้วก็มีของมีค่าด้วย
คนที่ขโมยเขาไม่ได้รู้จักกับน้องหนูจริง
นึกออกไหมพี่แต่คือเขาขโมยของไป
แต่พอค้นตัวไปเจอในหน้าอกค่ะพี่
เหมือนเขายัดไว้ ใช่เหมือนแอบไว้
คือว่าคือพอหายปุ๊บแล้วก็รู้ตัวตอนนั้นเลย
พี่เข้าใจไหม ค่ะประมาณนั้นนะคะ อืม
แล้วคราวนี้ก็เลยหาในหน้าอกแล้วก็ไปเจอในหน้าอก
คราวนี้ก็เลยมีตีกัน แล้วเหมือนว่าต่างคนต่าง

แล้วคงตื่นมาแล้วก็แบบว่าเหมือนคงแบบว่า เหมือนคงไปคงไปนั่งคิดทบทวนว่าแบบว่า
ไม่ยอมเลยประมาณเนี้ยจะเอาใหม่อะไรประมาณเนี้ย

โพสต์แบบว่ากูมีแบบว่าขอโทษนะคะแบบว่ากูมีกูมีปัญญาหาเงินอะไรประมาณเนี้ย
แบบว่ากูไม่ต้องไปขโมยแต่คือหลักฐานอะคือขาดตัวพี่
แต่คือว่าไปโพสต์แบบนี้แล้วคือฝั่งของหนูก็เลยไม่พอใจว่าแบบว่า
ทำไมแบบมึงกล้าโพสต์อะไรประมาณนี้ทั้งที่มึงเป็นคนผิด
พูดว่ามีปืนจะมายิงพวกหนูอะไรประมาณเนี้ย
ว่ามีคนแบบช่วยอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าเขาไม่พูดแบบนี้คือก็จะไม่หนักแบบนี้
พี่เข้าใจไหมเออเราก็ไม่ใช่เด็กแล้วเนาะแบบว่าจะมาตบกันในเรื่องเงินหกสิบบาทมันก็ไม่ใช่หกสิบ
บาทมันคงไม่ตบกันหรอกพี่มันคงให้กันอะไรประมาณแต่นี่มันมันมันเป็นเงินเยอะจริงๆ
แล้วก็มีของมีค่าอะไรประมาณนี้
คือเงินเยอะจริงก็ตบกันไม่ได้นะฮะ

อันนี้เป็นฝั่งที่ไปทำร้ายเขานะถ้าน้องอีกฝั่งหนึ่ง
อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับจะได้ฟังทั้งสองฝ่ายนะครับ
ส่วนเรื่องที่ถูกวิจารณ์ว่าเอ้าแล้วนัดมาเคลียร์กันเนี่ยมาตบอะไรกันเนี่ย
ไม่กลัวโควิดกันบ้างเหรอ ช่วงนี้เขาระวังกันแทบตายรณรงค์กันแทบตาย
ทางน้องมิยาบิอาโออิชังเนี่ย น้องเขาบอกว่าก็ยอมรับแหละ
ว่าทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกอะนะแต่ที่ออกมาเนี่ยหากไม่ถูกท้าทายก่อนเนี่ยคงไม่ออกมา ไอ้ตรงเนี้ยยอมรับพี่ว่าพวกหนูผิดเพราะว่าเออมันโควิดกำลังระบาดแล้วคือมารวมตัวกันอย่างนี้เราก็ห้ามไม่ได้
พี่คือ มันก็อีกอย่างคือลงไปมันชุนละมุนกันด้วยแหละพี่
คือลงไปก็คือแบบน้องคนที่โดนตบเมื่อคืนอะ
คือเหมือนประมาณเขาก็ก็มีโจทย์อีกด้วย ใช่ก็มันก็หลาย ยกอยู่ อืม
ตอนนี้นะคะเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นมือตบก็บอกว่าไม่ให้ข่าวแล้วดีกว่า
เหมือนกับว่าสองฝ่ายเขาบอกว่าขอจบเรื่องแค่นี้ก็แล้วกัน